ต่อเนื่องเลยนะคะมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นที่จังหวัดพยาวค่ะ
ผู้ชายวัยหกสิบสามปีเข้าไปร่วมงานเลี้ยงผีของหมู่บ้าน
ก็คืองานเลี้ยงขออนุญาตเจ้าที่เพราะเขาจะมีการลงไปนะฮะ
หาปลาในบ่อสาธารณะของหมู่บ้านเขาก็เลยมีการจัดงาน
แล้วหลังจากที่จัดงานเขามีการตั้งวงดื่มเหล้ากันค่ะ
ผู้ชายคนนี้หลังจากนั้นก็เมานะฮะมีคนพากลับมาที่บ้าน
แต่มาเสียชีวิตปริศนาภายในห้องนอนค่ะเนี่ยค่ะ
ผู้ชายที่เสียชีวิตก็คือนายชูศักดิ์ขุนใจอายุหกสิบสามปีนะคะ
เสียชีวิตภายในห้องนอนในบ้านของตัวเองที่ตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพยาวค่ะ
สภาพศพของนายชูศักดิ์เนี่ยนะคะก็คือนอนตะแคงขวาในมือเนี่ย
ค้อนปอนแล้วก็พบว่าบริเวณกลางศีรษะมีรอยบาดแผลแตก
คล้ายถูกของมีคมเนี่ยฟัน เลือดเนี่ยไหลนองเต็มพื้นเลยนะคะ
ตำรวจสพแม่กาแล้วก็ตำรวจพิสูจน์หลักฐานรวมถึงคุณหมอก็ลงพื้นที่ไปดูที่จุดเกิดเหตุ
จากการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นพบว่าผู้เสียชีวิตมีบาดแผลฉีกขาด
ที่ศีรษะกว้างสักประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตรอะค่ะ ที่ศีรษะมีรอยยุบเหมือนถูกของแข็ง
ของมีคมทุบที่ศีรษะ เหตุการณ์เนี่ยเกิดคือช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบส่งศพของนายชูศักดิ์เนี่ยไปที่โรงพยาบาลพยาวนะคะ
ไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตเบื้องต้นตำรวจเองเนี่ยมีการตั้งไว้สองประเด็นก็คือ
ผู้ตายเนี่ยอาจจะเสียชีวิตจากการหกล้มแล้วศีรษะเนี่ยกระแทกไปโดนของมีคมนะคะ
หรืออาจจะเสียชีวิตจากการถูกทำร้ายร่างกายก็ได้ โดยจะมีการนำตัว
ภรรยาของผู้ตายไปสอบปากคำที่โรงพักหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแน่เพราะว่าบ้านหลังนี้ผู้ตายอยู่กับภรรยาค่ะ
ช่วงเช้าวันนี้นะคะตำรวจชุดสืบสวนสพแม่กาก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านนี่
จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งไปตรวจสอบไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ว่าผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตจากอะไรกันแน่นะคะหากกรณีมีคนมาทำร้ายร่างกายผู้ตายในบ้าน
ก็ต้องมีการคลี่คลายกันว่าใครเป็นคนร้ายค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านจุดเกิดเหตุนะคะนี่บ้านหลังนี้
เป็นลักษณะบ้านชั้นเดียวอยู่ติดกับป่ารกร้างใกล้กัน
เป็นบ่อปลาขนาดใหญ่มีสารพระภูมิเล็กตั้งอยู่ริมบ่อ
ซึ่งเป็นสถานที่ที่ผู้ตายเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ค่ะ
เขามานั่งดื่มเหล้ากับกลุ่มชาวบ้านที่มาร่วมกันจับปลาเมื่อวานนี้
ก่อนที่ผู้ตายเนี่ยจะกลับไปบ้านแล้วก็ไปเสียชีวิตแบบปริศนานะคะ
จากการสอบถามญาติของผู้ตายซึ่งอยู่บ้านติดกันบอกว่า
เช้าเมื่อวานเนี้ยกลุ่มชาวบ้านเข้าไปสูบน้ำออกจากบ่อเนี่ย
บ่อตรงนี้เป็นบ่อน้ำสาธารณะเพื่อจับปลา
แล้วก็มีพิธีเลี้ยงเจ้าที่ขออนุญาตเจ้าที่
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าพิธีเลี้ยงผีบริเวณริมบ่อปลา
พอจับปลามาปุ๊บก็พากันมาค่ะมานั่งดื่มเหล้าเล็กน้อย
ตามภาษาของคนในชุมชน ผู้ตายก็นั่งร่วมวงอยู่ด้วย
พอผู้ตายเริ่มเมาได้ที่เพื่อนบ้านก็เลยพาผู้ตายเนี่ย
ส่งที่บ้านสักพักใหญ่ภรรยาของผู้ตายเดินมาบอก
ด้วยอาการตกออกตกใจเลยนะบอกว่าสามีเสียชีวิตแล้ว
จมกองเลือดอยู่ในบ้านให้ไปเรียกพี่ชายของสามีให้หน่อย
นะฮะจากนั้นชาวบ้านก็ไปตามพี่ชายของสามีมาค่ะ
ปลากันนะไม่รู้ใครมั่งเราไม่รู้จักเขาเนี่ย แล้วเขาก็นั่งดื่มกันนะฮะนั่งดื่มเหล้ากัน คนนู้นเขากินอยู่นู้นนะหัวไผ่นู้น พี่ตายของผู้พี่ชายของผู้ตายเนี่ยนะคะชื่อว่านายกสิงใจอายุเจ็ดสิบสองปี
บอกว่าน้องชายจริงแล้วเป็นคนสติไม่ดี
เนื่องจากว่ายี่สิบปีก่อนเนี่ยเขาเคยเอาปืนมาเล่น
ตอนนั้นปืนเนี่ยเกิดลั่นใส่หัวกระสุนฝัง
หลังจากที่ผ่าตัดสมองน้องชายก็เริ่มมีอาการทางประสาท
แล้วก็ไม่ได้รับการรักษา
และน้องชายชอบดื่มเหล้าพอเวลาเมาก็จะหาเรื่องทะเลาะกับภรรยา
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ดื่มเหล้าเนี่ยก็จะเป็นคนปกตินี่แหละค่ะ
จากคำบอกเล่าของน้องสะพ้ายก็คือเมียของผู้ตาย
พี่ชายบอกว่าเมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุน้องชายไปร่วมงาน
ร่วมงานเลี้ยงผีในหมู่บ้านก็เป็นการไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
เพื่อไปหาปลาในบ่อปลาสาธารณะ
ซึ่งอยู่ใกล้บ้านของผู้ตายผู้ตายก็ไปร่วมงานกับเพื่อนบ้าน
จากนั้นก็ไปนั่งดื่มกันแบบนี้ค่ะ
พอดื่มเสร็จปุ๊บตอนนั้นก็ไม่ได้มีปัญหากับใครในวงเล่านะ
แยกย้ายกันกลับบ้านหลังจากนั้นค่ะน้องชายกลับมาที่บ้านด้วยอาการมืนเมา
น้องชายก็กลับมาแล้วก็หาเรื่องทะเลาะกับภรรยา
แถมยังมีการเอาปืนออกมาขู่ด้วยนะ
แล้วเอาขวานออกมาจะไล่ทำร้ายร่างกายภรรยาไปทั่วบ้านเลยค่ะ
ภรรยาต้องวิ่งหนีออกไปจากบ้านคือหลบไปทางหลังบ้าน
เข้าไปในป่ารกทึบน้องชายก็ไล่ตามแต่ ไปหาแต่ไม่เจอ
คาดว่าน้องชายน่าจะกลับเข้าไปในบ้าน
แล้วสุดท้ายไปเอาขวานอันนั้นแหละค่ะที่จะไปทำร้ายภรรยา
กลับมาทำร้ายตัวเองจนกระทั่งเสียชีวิต
คือตอนนี้น้องสะพ้ายเองพี่ชายบอกว่าก็ไม่ค่อยแข็งแรง
ป่วยหลายโรคด้วยนะคะส่วนตัวก็ไม่ได้มีการติดใจ
สาเหตุการตายคาดว่าน้องชายน่าจะเกิดอาการคลั่ง
แล้วก็ทำร้ายร่างกายตัวเองค่ะ
มาส่งบ้าน มาบ้านก็ ได้ยินเขาเล่า มาว่าอัน อันเดือดร้อนก็เมียลูกเมียไล่ลูกไล่เมียเอามีดเอาอย่างไล่ขว้างไล่อย่างเมียมันนะเมียมันก็ลบวิ่งไปอยู่ในป่าโอ้ยพอจะไหวละหมูหมูใช่บอกเกี่ยวแล้วมันมันย้อนเหล้าเนาะมันกินเหล้าละเหล้านี่มันอันตราย ศพของผู้ตายเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะมีพิธีฌาปนกิจในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะคะ
ส่วนตำรวจสพแม่กาก็บอกว่าได้มีการสอบปากคำภรรยาของผู้ตาย
แล้วก็พยานแวดล้อมไปแล้วเบื้องต้นยังไม่พบว่ามีใครมีพิรุษ
แนวโน้มคดีคาดว่าผู้ตายเนี่ยคือเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
แล้วก็ทำร้ายร่างกายตัวเอง ค่ะ ครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่มี